คุณผู้ชมครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าณเวลานี้พฤติกรรมของผู้บริโภคส่วนใหญ่เปลี่ยนแปลงไปครับ
มีการเข้าไปใช้สื่อออนไลน์หรือว่าสื่ออินเทอร์เน็ตเพิ่มสูงขึ้นครับ
ทำให้เจ้าของสินค้านั้นหันไปลงทุนทุ่มงบโฆษณาในสื่อออนไลน์เพิ่มมากขึ้นครับ
แล้วก็สามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้น
แต่ก็ยอมรับว่าไม่ทิ้งสื่อหลักอย่างทีวีดิจิทัล
เพราะว่ายังคงเป็นสื่อที่ผู้บริโภคนั้นรับชมอยู่นะครับ

นันยาง รองเท้านักเรียนยอดฮิต
เป็นอีกหนึ่งในกลุ่มสินค้าที่ระยะหลังหันมาให้ความสำคัญ

เพราะต้องการปรับภาพลักษณ์แบรนด์อายุเก่าแก่กว่า หกสิบ ปี

เพราะมองว่ากลุ่มเป้าหมายออนไลน์จำกัดอยู่ในกลุ่มผู้เล่นอินเตอร์เน็ตเท่านั้น

มันก็ยังแน่นอนจำกัดเฉพาะคนเล่นอินเทอร์เน็ต
ไม่ได้เปรียบเสมือนโลกจริงมากนักหรอกนะ
แต่ชีวิตจริงแตกต่างกันมากเลย
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ยังจำเป็นที่จะต้อง สื่อในในส่วนของธรรมดาด้วยนะครับ
แล้วมูลค่าของ ค่าโฆษณาในในสื่อโทรทัศน์เนี่ยก็ยังจะเป็นเม็ดเงินที่ยังเป็นส่วนใหญ่อยู่
ที่ยอมรับว่าโดยส่วนตัวไม่เคยดูทีวีเลย
แต่เมื่อต้องทำตลาดก็ให้ความสำคัญกับสื่อทีวีและออนไลน์เท่ากัน
อย่าง on air เนี่ยเราเชื่อว่าจะเป็นช่องทางที่สามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์
ตรงนี้เนี่ยผมยังเชื่อว่า หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่า คนน่าจะหันมาเสพสื่อออนไลน์มากขึ้น
ฉะนั้นในในส่วนของ on air เนี่ยเรายังเชื่อว่าตรงนี้เรายังให้ความสำคัญอยู่นะครับ
ขณะที่ประธานกิตติมศักดิ์สมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทยเชื่อว่า
แต่ก็ถูกลงมากเมื่อเทียบกับยุคอนาล็อก

และสามารถแยกกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจน
ตอนนี้คนก็รู้สึกเหมือนกันว่าถ้าไปออนไลน์เนี่ย

ภาพพจน์ก็ดีขึ้นราคาก็ถูกกว่า

จริงๆแล้วทุกอย่างวันนี้เป็นเรื่องของ

สินค้าบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องใช้ออนไลน์

หรือทางด้านของเป็นกลุ่มเป้าหมายของตัวออนไลน์จริงๆ

กลุ่มคนพวก

ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีเงิน

แล้วก็เป็นกลุ่มที่ยังบริโภคสื่อ

สื่อออนไลน์ยังคงเติบโตไปตามกระแสโลก

ดั้งเดิมอย่างวิทยุสิ่งพิมพ์

ดังนั้นทางรอดของสื่อยุคใหม่

เพื่อตอบโจทย์การทำตลาดสินค้าในยุคปัจจุบัน
ที่ต้องการเจาะกลุ่มเป้าหมายให้ครบทุกช่องทาง
ข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีก